คุณผู้ชมคะฟ้าเปิดแล้วค่ะอันนี้ดิฉันไม่ได้พูดถึงดวงหรืออะไรใดๆนะ อันนี้คือฟ้าเปิดจริงๆคือหมายถึงว่าแบบพายงพายุอะไรอย่างเงี้ยมันไปแล้วยกเว้นภาคใต้เนี่ยภาคใต้ยังต้องเผชิญกับฝนอยู่แต่ ที่แน่ๆเราไม่ต้องกังวลถึงพายุลูกใหม่ที่มันกำลังมาแล้วเพราะว่ามันมาไม่ถึงประเทศไทยค่ะไปติดตาม ค่ะค่ะ

เริ่มต้นเดือนใหม่ฟ้าเปิดหลังจากที่พายุจากลาหลังจากที่มีข่าวคราวนะคะ
ว่าจะมีพายุอีกสองลูกพัดเข้าประเทศไทย
แต่พายุสองลูกนี้ค่ะอาจจะไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างที่คิดค่ะ
อย่างเช่นพายุโคนี้นะคะพายุลูกนี้ค่ะอาจจะโดนมวลอากาศเย็นจากจีนสกัดกั้นเอาไว้
ทำให้ทิศทางของพายุเนี่ยเบี่ยงไม่โดนประเทศไทยนะคะ
เช่นเดียวกับพายุอัศมีค่ะที่กำลังก่อตัวอยู่บริเวณทะเลจีนใต้
คาดว่าถ้าเกิดมุ่งหน้ามายังประเทศไทยนะคะ
จะมีมวลอากาศเย็นจากจีนแพลลงมาสกัดเอาไว้เช่นเดียวกันค่ะ
ส่วนภูมิภาคที่น่าเป็นห่วงในระยะนี้นะคะก็คือพี่น้องชาวใต้ค่ะ
เพราะว่ามีร่องมรสุมฝนพาดผ่านค่ะทำให้ในระยะนี้อาจจะมีฝนตกหนักนะคะ
ชาวเรือต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ
ส่วนที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะถึงแม้ว่าพายุโคนีจะไม่ส่งผลกระทบจากไทยมากนักนะคะ
แต่ไปส่งผลกระทบอย่างหนักที่ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ
คุณผู้ชมดูมีลมแรงนะคะมีฝนตกหนักและมีน้ำท่วมในหลายพื้นที่ค่ะ
ฟิลิปปินส์เนี่ยยกให้โคนีเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นนะคะที่มีความรุนแรงที่สุดในปีนี้
ล่าสุดพบผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยเจ็ดศพค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ